เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของอุบัติเหตุที่เราพาดหัวไปในช่วงต้นของรายการ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเด็กวัย สิบสี่ ปีนะครับ
จักรยานยนต์ล้มเสียหลักย่านฝั่งธนบุรีและทำให้เบ้าตาหลุดไปหนึ่งข้างนะครับ

ใช่ฮะหลุดไปหนึ่งข้างเลยนะครับ

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปดูเหตุการณ์นี้กัน

เป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างน่ากลัวมากนะฮะ
แล้วก็สำหรับผู้ที่ไปพบเห็นเหตุการณ์ในขณะนั้น
รวมถึงตัวเด็กที่ยังคงตกอกตกใจและถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับผม
ผมเป็นอะไร เออนะครับ
นี่แหละครับเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนถนนพรานนก
เป็นรถจักรยานยนต์เสียหลักพลิกคว่ำนะฮะ
ขับขี่ก็คือเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ใบหน้า
บริเวณตาขวาถูกกระแทกอย่างรุนแรง
ลูกตาหลุดออกมาจากเบ้านะครับ
ซึ่งจากคลิปที่เห็นก็เด็กชายคนดังกล่าวจำไม่ได้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ผมไม่อยากเป็นแบบนี้ผมเจ็บนะพี่นะครับ
ก็ร้องถามจากคนที่อยู่โดยรอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับผม
นะครับแล้วก็บอกว่าเจ็บบอกว่าเจ็บ
ขณะที่คนในเหตุการณ์ก็บอกว่าให้นอนเฉย
เอามือไปจับก็คืออย่าไปจับดวงตาที่มันหลุดออกมาเนี่ยนะครับ
จากการสอบสวนของตำรวจทราบว่าเด็กชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์
ทะเบียน สามกไก่หหีบ เก้าเก้าสองเก้า กรุงเทพมนคร
ออกจากบ้านภายในซอยสุดสาคร
ไปส่งน้าสาวที่โรงพยาบาลธนบุรี
แต่ระหว่างขากลับได้ประสบอุบัติเหตุรถเสียหลักล้มนะครับ
ผู้เห็นเหตุการณ์คนหนึ่งเล่าให้ฟังบอกว่า
เด็กที่บาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์มาเลนขวาด้วยความเร็ว
และเมื่อมาถึงบริเวณทางกลับรถ
ซึ่งมีรถหยุดต่อแถวรอกลับรถกันอยู่
ได้เบรกรถกระทันหันทำให้รถของตัวเองเสียหลัก
ตัวเองได้กลิ้งไปกับท้องถนนพร้อมกับรถเลยนะ
โดยยังมีสติอยู่นะครับ
ดวงตาข้างขวาหลุดออกมาจากเบ้า
ใบหน้าข้างขวาเป็นแผลชะกัน
ผู้เห็นเหตุการณ์ก็ตกอกตกใจแล้วฮะ
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกระตันยูมาปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็พยายามที่จะให้เด็กตั้งสติไว้นะครับ
แล้วก็ส่งไปยังโรงพยาบาลเอกชนใกล้เคียงอย่างรวดเร็ว
แต่จากอาการบาดเจ็บสาหัสทางโรงพยาบาล
จึงรีบนำตัวไปผ่าตัดฉุกเฉินที่โรงพยาบาลสิริราช

เนื่องจากผู้บาดเจ็บมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับเลือดด้วย
ดูข่าวนี้แล้วเป็นอุทาหรณ์จริงนะครับ